คุณดูดีเลยเพราะว่าเขาบอกเลยว่า
เมียนี่แหละมีค่ามีราคา
ซื้อมาแพงก็ต้องใช้ให้คุ้มหน่อยค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปหน่อยว่าจะใช้ยังไงให้คุ้มค่ะ
ไว้ไว้ เนี่ยซื้อมาแพงแม่งมีประโยชน์มั้งมึงเนี่ย ไป เดี๋ยวสิ แม่งซื้อมาเป็นแสนเฮียประโยชน์มีมั้งไหมเนี่ยมา ไปไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกเล่นรีโมท ไม่ถึงว่ามึงยืนยังเนี่ย

ไอ้คำว่าซื้อมาแพงนี่คือ

จะสินสอดแต่งเมียมานี่แหละแพง
ปกติผู้หญิงต้องขี่คอผู้ชายขึ้นไปทำงาน

สลับกันไม่ได้เพราะถ้าสลับแล้วดูทรงปวดหลังแน่นอน
งานนี้เขาบอกแหมได้ทีเอาใหญ่เลย
นะพ่อบ้านใจกล้าใช้เมียแทนบันไดคุณผู้ชม
คือจะขึ้นไปเปลี่ยนแผ่นรองกรองแอร์
ปกติเราเห็นช่างแอร์ ช่างแอร์

ช่วงเวลาปกติเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้ไม่รู้ใครใช้ใครนะ
แต่ว่าวันนี้พ่อบ้านได้เปรียบค่ะคุณผู้ชม
สั่งเมียแบกพี่ขึ้นหลังหน่อยน้อง

เขาบอกว่าเมียตัวใหญ่ยังไงก็ได้เปรียบค่ะ
ขอมาตั้งแพงก็ต้องใช้ให้คุ้มหน่อย
ชาวเน็ตเห็นแบบนี้อมยิ้มกันยกใหญ่เลยค่ะ

คือปกติใช้อย่างอื่นใช้เมียไม่ได้หรอก
แต่ว่างานนี้ทำไงก็ต้องทำตามนี้ไปก่อนแล้วกันนะ
ตอนนี้แหมห้าวหาหน้าดูสั่งเมียด้วยยกขึ้นยกขึ้น
ขยับซ้ายขยับขวาตัดภาพมา
เขาบอกว่าลองสลับให้พ่อบ้านแบกเมียดูบ้างไหม

ตรงนี้นะคะพ่อบ้านเขาบอกว่าไม่ไหว

เขาลองดูพยายามแล้วฮึบฮึบฮึบ เขาบอกว่าแบกนิดเดียวลมเอาไปรับประทาน ขึ้นไหม
แฮชแท็กด้วยว่าคนไม่กลัวเมีย

คุณดูทรงนี่คือตั้งกล้องถ่ายนะ
กล้องยังสั่นขนาดนี้เลยด้วยน้ำหนักตัวของคุณภรรยาเขา
เขาบอกว่าเห็นข้อดีของการมีเมียตัวใหญ่หรือ

เพราะฉะนั้นเวลาเมียหิวเมียอะไรอย่างนี้อย่าไปห้าม

ข้อดีเห็นไหมแบกคุณซ่อมแอร์ได้ เออ